เรามาติดตามข่าวสารประเด็นอาธิกรรมกันบ้างนะครับ
ค่ะ ประเด็นวันนี้เนี่ยนะคะให้ติดตามกัน

แล้วหนุ่มโรงงานคนนี้เขาก็หยุดเหมือนกัน

พอไปดื่มเบียร์เสร็จแล้วก็มาขับรถกระบะต่อ
ทีนี้เมาค่ะไปชนกับคันอื่น
แล้วยังไม่หยุดด้วยนะยังขับไปอีกเรื่อย
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็สามารถสกัดจับเอาไว้ได้นะคะ
นี่แหละค่ะเป็นวินาทีที่ตำรวจสพเสม็ด

เขาไปเฉียวกับรถมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
แล้วก็หนีมุ่งหน้าเข้าอำเภอเมือง
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวคนขับคนนี้ได้นะคะ
ที่ใส่เสื้อยืดสีดำคือนายสุชาติอุ่นศรี
ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชนบุรีค่ะ
อาการตอนที่คุมตัวได้เนี่ยก็เมาเลยนะคะ

แล้วพอไปตรวจสอบในรถก็ยังเจอขวดเบียร์เปล่าวางอยู่ด้วย
สอบถามนายสุชาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าดื่มเบียร์กับเพื่อนในพื้นที่
ที่อำเภอศรีราชาเพราะว่าเมื่อวานไงวันหยุดแรงงาน
แล้วหลังจากนั้นก็กลับที่พักในนิคมอุตสาหกรรม
ระหว่างทางรถคันหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้รถของนายสุชาติหักหลบไปเฉียวกับคู่กรณี
แล้วที่ขับหลบหนีถามว่าทำไมต้องหนีล่ะ

แล้วก็ยอมรับว่าผิดจริงที่ไปเฉียวชนรถคันอื่นมา

ชุลมุนไอ้ที่ผมไม่หยุดเพราะอะไร ผมคิดว่าเฮ้ยรถกูไม่
ประกันนี่หว่า แล้วก็เลย
เกิดเกิดบันดาลโทสะก็เหยียบไปเลย ถ้าพ้น อ๋อ
ก็คือพ้นถ้าไม่พ้นเราก็จบ

แล้วตำรวจสพเสม็ดก็ได้นำตัวนายสุชาติคนนี้
ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

เพราะกฎหมายกำหนด ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็เลยควบคุมตัวส่งให้ตำรวจสพศรีราชา

ข้อหาก็คือเมาแล้วขับ
แล้วก็ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจต่อไปค่ะ